อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริง ๆ นะครับ
เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำครับ
ผู้ชายคนนี้จะไปขนไม้ที่เขาตัดเอาไว้ก็จะเอาขึ้นท้ายกระบะ
ปรากฏว่าหัวกระบะเนี่ยมันแพลตตกลงไปที่บริเวณคันนา

รถเลยไหลมาแล้วล้อขวาด้านหน้าทับตรงนี้เลยฮะ

พี่สาวทันทีที่รู้ข่าวร้องไห้แบบนี้เลยฮะ
โอ้โห

ทำใจไม่ได้ช็อกมากนะฮะ
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายวันนี้เอง

พี่สาวก็แต่งชุดสีแดงเตรียมจะรับปีใหม่วันตรุษจีน
แต่มาเกิดข่าวร้ายขึ้นกับครอบครัวนะครับ

บริเวณบ้านหนองขาในตัวเมืองบุรีรำครับ
ผู้ตายทราบชื่อต่อมาคือนายเวหารักษาอายุ
เป็นอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
หรือว่าสมาชิกอบตในพื้นที่ครับ

เสียชีวิตอยู่แล้วมีล้อหน้าด้านขวาของกระบะเนี่ย
ทับอยู่บริเวณช่วงอกพอดีเลย อืมเนี่ย

พี่สาวผู้ตายก็ร้องไห้แล้วก็ช็อก
คือใจจะขาดทุกคนก็สงสารมากและเสียใจมากนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านเดินทางมาถึงผู้ใหญ่กีรศักดิ์
ทรงรำบอกว่าคือรับแจ้งมีคนมาเห็น
แล้วถ่ายรูปส่งไลน์มาให้ดู
ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมาถึงน่าจะพอช่วยได้ทัน
แต่ไม่ทันแล้วครับคือสิ้นลมไปแล้ว
ก็เลยรีบประสานแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งคุณตำรวจให้มาตรวจสอบนะฮะ
สันนิษฐานว่าผู้ตายคงขับกระบะคันนี้แหละครับ
คือขับมาเพื่อจะมาขนไม้เห็นไหมฮะ

แต่ปรากฏว่าจังหวะการเข้าโค้งหรือการเลี้ยวตรงจุดนี้

แล้วก็เลยทำให้ส่วนหน้าของรถมันไหลหลุดคันนาลงมา
พอหน้าทิ่มลงมาเสร็จปั๊บเลยเอาแม่แรงแบบนี้มายก

แต่อาจจะเกิดจังหวะที่แม่แรงมันไหลหรือมันหักหรือใดเกิดขึ้น
ทำให้ตัวรถเนี่ยไหลมาทับร่างของผู้ตายพอดิบพอดีเลยฮะ

ลำพังเลยไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้

นำร่างส่งต่อครอบครัวไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปเสียใจด้วยนะครับ